อีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะครับ

ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเรามีรายการพิเศษนะครับ

ห้ามพลาดใครที่ไม่ได้ไปไหนเปิดมา
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราพาไปเอง หลายที่นะคะ ใช่ครับ
แต่ว่าค่ำคืนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้วล่ะ

ถ้าพูดถึงตลอดทั้งปีที่ผ่านมาภัยพิบัติเกิดขึ้น
หลายอย่างหลายที่หลายประเทศทั่วโลกเหมือนกันนะคะ
คืนนี้เรามารวบรวมมาดูกันนะคะ
ว่ามีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นบ้างและมีภัยพิบัติไหนที่โดดเด่น
แล้วก็น่าจับตามองจนถึงกับเป็นเรื่องราวที่ต้องจดจำเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อย

สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
ของเราใบนี้นั้นต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติต่างเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ
และแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นนั้นก็นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิต
แล้วก็ทรัพย์สินจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว
ในค่ำคืนนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีภัยอะไรที่เกิดขึ้นบนโลกของเราใบนี้
แล้วก็เป็นภัยที่ทั่วโลกให้ความสำคัญแล้วก็จับตามองกันบ้าง
ไปเริ่มต้นที่นี่ครับภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่
ขึ้นชื่อว่ารุนแรงที่สุดในปีนี้เลยทีเดียวนะครับ
เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่อิตาลีขนาด หกจุดสอง เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
บริเวณทางตอนกลางประเทศจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับก็ทำให้บ้านเรือนนั้นพังถล่ม
มีผู้เสียชีวิตเกือบสามร้อยคนนะครับแล้วก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้มีอัฟเตอร์ช็อกตามมาอีกมากกว่า สองร้อย ครั้ง
ประชาชนหลายพันคนต้องอพยพออกจากบ้านครับเพื่อที่จะไปยังศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัย
หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับในวันเดียวกันก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด หกจุดแปด
พังถล่มลงมาโดยเฉพาะในนครย่างกุ้งรวมไปถึงในกรุงเนบิดอร์

ยังสามารถที่จะรับรู้ได้ถึงกรุงเทพมหานคร อย่างเช่นที่ตึกไทยรัฐครับพนักงานต่างผวาครับ
วิ่งหนีออกจากตึกมารวมกันบริเวณนอกอาคาร
และอีกหลายพื้นที่ในประเทศบังกลาเทศ
สร้างความกังวลถึงผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว
สองเหตุการณ์นี้ว่าอาจจะเชื่อมโยงแล้วก็ส่งผลกับไทยหรือไม่
แต่ในที่สุดนักวิทยาการด้านธรณีวิทยาของไทย
ก็ออกมายืนยันครับว่าแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลมาถึงไทยเนี่ยนะครับ
ไม่เกี่ยวกับอิตาลีและพม่าเป็นเพียงแรงส่งทางอ้อมแล้วก็ไม่เป็นอันตราย
ดังนั้นสบายใจได้นะครับ
ขยับเข้ามาใกล้บ้านเราอีกหน่อยหนึ่งนะครับที่ในเอเชียของเราเนี่ยแหละครับ
หนึ่งปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นทุกปีก็คือหมอกพิษนั่นเอง
ปีนี้ครับที่จีนครับถือว่ารุนแรงที่สุดโดยเฉพาะที่ปักกิ่งครับ
ตอนนี้มีการประกาศเตือนภัยสภาพอากาศระดับสูงสุดเป็นสีแดงนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในปีนี้
ปักกิ่งต้องเผชิญกับกลุ่มหมอกควันหนาทึบเกือบทั้งสัปดาห์ทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวัน
เมืองต้นทางการกรุงปักกิ่งต้องควบคุมปริมาณรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ
โดยการหยุดวิ่งแล้วก็ให้ใช้บริการรถสาธารณะแทน
แล้วก็ให้วิ่งสลับวันกันตามเลขทะเบียนคู่แล้วก็ขี้
สำหรับการโจมตีของหมอกพิษระยะเวลากว่า หก วันคราวนี้เนี่ยนะครับ
ทำให้สภาพอากาศเลวร้ายที่สุดในรอบปี
ส่งผลกระทบต่อเมืองหลายเมืองเลยทีเดียวนะครับ
รวมแล้วก็เกือบยี่สิบกว่าเมืองเลยทีเดียว
และจากการตรวจสอบคุณภาพอากาศของเมือง เจ็ดสิบสี่ เมืองทั่วประเทศจีนเนี่ยนะครับ
ว่าย่ำแย่ลงในเดือนพฤศจิกายนเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนครับ
เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ
ทำให้ทะเลทรายที่ร้อนและอุณหภูมินั้น
เกือบห้าสิบองศาเซลเซียตในช่วงเที่ยงวันกลับติดลบสามองศาเซลเซียต
สำหรับปรากฏการณ์หิมะจมตีทะเลทรายในครั้ง
นั้นก็เกิดจากคลื่นความเย็นเข้าปกกลุ่มตะวันออกกลาง
ซึ่งปกติแล้วในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนของซาอุดิอาระเบีย
อารับเห็นแบบนี้แล้วก็ตื่นเต้น
กับเหตุการณ์นะครับก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายภาพ

รวมถึงปั้นตุ๊กตาถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
พื้นที่ภาคเหนือก็อาจจะมีฝน
แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มเกิดหมอกในหลายพื้นที่
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
เพื่อที่จะให้มีความสุขกับในช่วงส่งท้ายปีเก่า

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ